เมื่อวานคุณกันตาถาวรก็มีงานพรีเซนเตอร์นะคะเปิดตัวกันไป
แต่ว่าหลายคนก็ต้องไปถามเขาเพราะว่าเขาก็ไปรีวิว
ทำให้กระทบกระเทือนกับภาพลักษณ์พรีเซนเตอร์หรือเปล่านะคะ
ไปฟังกันดีกว่าเพราะว่าเขาก็เสียหายหลายแสนเหมือนกันนะคะ

ได้ลองทานสินค้านะครับแล้วก็ได้รีวิวจริงนะครับ

เพราะว่าจริงแล้วเขาอาจจะซื้อเพราะว่าเห็นการเชื่อถือสินค้านี้ก็ได้
ก็เลยรู้สึกว่าจริงมันอันตรายต่อร่างกายเราเหมือนกัน
นี่ก็เลยวางแผนกับคุณพลอยว่าไหนก็จะต้องแต่งงานกันแล้ว
ปีหน้าเดือนหน้าตรวจสุขภาพกันเลยทีเดียวแล้วกัน
ว่ามันจะมีสารอะไรตกค้างเกี่ยวกับร่างกายเราหรือเปล่า
เพราะว่าโอเคมันเป็นระยะสั้นที่เราได้ทดลองสินค้าจริงๆ

และระยะยาวล่ะเราก็ไม่ทราบเช่นกัน
นับจากนี้ได้คุยกับคุณพลอยกับทางบริษัทแล้ว
ก็คงจะไม่รับรีวิวอีกเลยนะครับเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่า

นะคะเพราะว่าคุณกันเขายืนยันว่าเขาทานเองนะคะ
ในงานนี้นะคะก็ไปเจอคุณแม่แพทย์นับประพา

งานนี้ก็ออกมายืนยันนะคะเสียงแข็งเลย
สิ่งที่พี่ตำรวจเขาอยากรู้ก็คือ
เรื่องของว่าเราได้มีส่วนร่วมรู้เห็นในการผลิตไหม
มีส่วนแบ่งส่วนต่างที่ได้จากผลประโยชน์จากที่เขาขายไหม

คือเขาก็อยากจะรู้เรื่องว่าเราได้มีการใช้ไหม

แพทย์เชื่อว่าทั้งห้าสิบเก้าคนไม่มีใครรู้

ไม่มีใครอยากจะเดินไปสำนักงานตำรวจหรอกเนอะ
ถือว่าเป็นดาราสาวที่งานเข้าเยอะที่สุดนะคะ
อาจารย์ลักษณ์มาทักนางนะคะว่านางแบบว่าดวงแบบปังมาก
ถึงแม้ว่านางจะมีสามีเป็นแบบว่าสามีก็โดนโทษอยู่อะไรเนี่ยว่า
ไปนางจะมีชายมาให้เชยชมตลอด
ยังสวยไงและอีกที่สำคัญคือ
แล้วก็เลี้ยงลูกคือทำครอบจักรวาลมากในหนึ่งคนในร่างเดียวยอมใจนะ